เหมือนว่าแตงโมจะเหยียบเท้าหมาด้วย
เรื่องนี้ก็ทำให้ว่ามีหลายคนถึงกับตั้งกระทู้วิจารณ์
กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะฮะ
ก็เขาบอกว่าเนี่ยดูสิ
โมอะทำอะไรก็ผิดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยไปเหยียบหมาไง

นี่เดี๋ยวก่อน พจน์อานนท์ทำไมไม่มาดูรายการตัวเอง เหยียบตรงไหน
พจน์อานนท์ส่งมาใหญ่นะ พจน์อานนท์ดูรายการอยู่นะแฟนแพทคนไหนไม่ใช่เด็กแว้นคะทำไม

พจน์อานนท์ด่าคุณอยู่นะ ไปตัดต่อหนังให้มันเสร็จไหมคะพจน์อานนท์ นี่ผมให้ดูผมให้ดูผมให้ดู เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก นี่นี่ ฉันดู

ฟ้าสมมติ มดดำด่าพี่ทุกวันเลยนะระวังให้ดีเดี๋ยวจะด่าออกอากาศ มีเยอะแยะ นะ ร้อยห้าสิบ ลืมลืมบัตร เอ ที เอ็ม ตลอด ไม่โม้กแล้วบวมตลอด แล้วฮะ ชอบจ้างเด็กสามร้อยบาทจริงหรือเปล่าครับพี่ ถูกกว่า

มดดำร้อยห้าสิบบาท
เด็กมันจะเดียวฆ่าสิพจน์บ้า
คุณจ่ายห้าร้อยห้าสิบบาทจริงเหรอพี่พศก็บอกมา

ส่วนใหญ่คนที่เล่าอะ มันจะเป็นยังไงเธอ อ้าวเธออย่าเสียมได้ไหมเธอเสียมมาให้โกรธพอแล้วไม่ต้องมาเสียมฉันแตงโมว่ายังไงล่ะ หมายถึงคุณพจน์เหรอ อะไรล่ะไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยงงงไปหมดเลยอะต้องขอนี่นะ
จริงแล้วเนี่ยเธอเนี่ยถ่ายรูปนี้เนี่ย
แล้วก็เท้าของเธอไปดูกันเนี่ยนะ

ไม่เคยคิดเลยว่าจะผิดแม้กระทั่งถ่ายรูปกับหมา
ไม่เคยคิดเลยว่าจะจ้องอะไรมารุม

มานั่งดูแตงโมเหยียบขาหมาเจ็บปวด
อคติกับโมมากเกินไปเปล่า

แล้วจะมีงานจัดขึ้นสงกรานจะทำยังไง

อยู่ตอนนี้มันการเห็นอกเห็นใจคนแล้ว

จะห้ามหยุดเลยมันคงไม่ได้หรอก
แต่หมายถึงว่ามันอยู่ที่ที่เราแล้วล่ะ
ว่าเราจะทำอะไร

ใช้เลียวเหมือนแมวอะ